มาติดตามความคืบหน้ารักขมของพี่เจี๊ยบเบนจพรหรือว่าเจี๊ยบพัสยา

เพราะว่าล่าสุดค่ะวันนี้เลยนะคะสดร้อนนะคะ
เมื่อสายค่ะพี่เจี๊ยบเบนจพรนะคะก็ได้เดินหน้าค่ะ
ฟ้องคดีที่แจ้งความอดีตสามีเด็กนะคะ

โดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาพี่เจี๊ยบทนายความพร้อมด้วยเพื่อนสนิทนะคะ
ก็ได้เดินทางไปที่สารอาญาจังหวัดชุมพรค่ะ

คือหลังจากที่ทำเรื่องฟ้องหย่าพี่เจี๊ยบก็ได้ไปขนของออกจากเรือนหอของคุณฟุ๊กที่คุณฟุ๊กอยู่เนี่ยแหละคุณผู้ชม
แล้วก็ทวงถามเรื่องทรัพย์สินที่อดีตสามีชอบเอาไปใส่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพระเลี่ยมทองวัตถุมงคลอีกมากมายหลายอย่างค่ะ
รวมแล้วเกินกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
ซึ่งพี่เจี๊ยบเล่าว่าอดีตสามีอ้างว่าเอาไปจำนำ
เธอก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาเอาไปจำนำในวันที่เขาถามนะคะ
ซึ่งก็จะมีคนยืนฟังอยู่ด้วยรายละเอียดก็จะมีอยู่ใน ใบที่เจี๊ยบไปแจ้งความไว้นะคะ
ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่มีอะไรบ้าง
รวมเบ็ดเสร็จก็แสนกว่าบาทนะคะแสนแสนสี่
โอ้โหมัน หมดเลยอะทั้ง คือมันเหมือนหมดเลยอะค่ะ
แล้วมันเป็นของของเจี๊ยบที่มันมีอยู่ก่อนหน้านั้น
มันไม่ได้เป็นสินสมรสนะคะเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
พระเนี่ยพี่เจี๊ยบรักมากนะคะ
ส่วนกรณีนะคะที่ภาพหลุดอดีตสามีกับหญิงสาวคนใหม่นะคะ
ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เคยเป็นข่าวครบซ้อนตอนนั้นน่ะ
นะคะที่เป็นต้นเหตุให้แบบว่ามีการฟ้องหย่านั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
คุณเจี๊ยบอาสยามก็บอกว่าโอ้โหมันพ้นจุดที่จะเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าล่าสุดมันมีภาพหลุดออกมาแบบเป็นเซตอยู่บนเตียงเลยอะนะคะ
โดยคดีฟ้องหย่านะคะก็อยู่ในขั้นตอนการฟ้องร้องต่อสารนั่นเองค่ะ
ซึ่งต่อมานะคะผู้สื่อข่าวก็ได้โทรศัพท์ติดต่อขอสัมภาษณ์คุณฟุ๊กนะคะอดีตสามีค่ะ
ซึ่งคุณ ก็คือจะสอบถามนั่นแหละค่ะว่ากรณีข้อกล่าวหาคดีลักทรัพย์ภาพหลุดเนี่ย
แล้วก็โพสต์โอ้โหดูสิมันแรงนะคุณผู้ชม
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ได้รับการปฏิเสธนะคะพร้อมกับตัดสายทิ้งไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะคะเรียกว่ายังไม่จบแล้วก็เดี๋ยวต้องขึ้นสารกันอีกหลายครั้งหลายรอบกันเลยล่ะค่ะ